มาต่อกันที่เรื่องของการสร้างคุณธรรมกันบ้าง
คุณผู้ชมครับการที่องค์กรนั้นมีแผนในการยกระดับคุณธรรม
ทำให้พนักงานทุกภาคส่วนในองค์กรนั้นมีคุณภาพ
แล้วก็เป็นต้นแบบองค์กรที่มีธรรมาภิบาลในสังคมมากขึ้นครับ ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงาน จากการที่รัฐบาลยุคคณะรักษาความสงบแห่ง
ติหรือคสช จัดตั้งคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ เพื่อบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านทุจริต คอร์รัปชัน ของทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาสังคมเข้าด้วยกัน เพื่อมุ่งเน้นในส่วนของการปฏิบัติงานของ
นำหลักธรรมาภิบาลการบริหารงานที่โปร่งใสมาใช้ในการปฏิบัติงานทุกภาคส่วนขององค์กร
อดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล
และความโปร่งใสในการดำเนินงานด้านความโปร่งใส

รัฐวิสาหกิจที่มีการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ
ด้านการขับเคลื่อนแผนงานยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน

จากนี้บุคลากรในหน่วยงานยังได้รับใบประกาศเกียรติคุณบุคคลต้นแบบ

นักวิชาการสิบฝ่ายบริหารความเสี่ยงองค์กรการไฟฟ้านครหลวง
ในด้านการมีส่วนร่วมส่งเสริมธรรมาภิบาล
และต่อต้านการทุจริตในองค์กรประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่ผ่านมากฟนเคยได้รับรางวัลองค์กรโปร่งใสครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อย
ตลอดจนการได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส
ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
จากสำนักงานปปช ซึ่งเป็นรางวัลการันตีว่า
กฟนเป็นอันดับหนึ่งของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย
และอันดับที่หนึ่งของหน่วยงานด้านสาธารณูปโภค
และพนักงานการไฟฟ้านครหลวง ยังเคยได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบ
ด้านความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกด้วย
รางวัลทั้งหมดถือเป็นเครื่องที่แสดงให้เห็นถึงการดำเนินงานของกฟน.
ที่ยึดหลักธรรมาภิบาลและการบริหารงานอย่างโปร่งใส
ตลอดสู่การพัฒนาความเป็นเลิศในการขับเคลื่อนแผนงาน
ยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน
สร้างการมีส่วนร่วมให้ทุกฝ่าย
ส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านทุจริตและคอร์รัปชันทุกรูปแบบ
ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน